ไปต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างนะคะสุดฮอตจริงเลย
มีลูกหนึ่งแล้วนะแต่ว่าไม่ได้คลอดออกมาเองนะ

และก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยได้ลั่นวาจาเอาไว้ค่ะว่าจะงดเซ็กซี่
แต่ล่าสุดค่ะในอินสตราแกรมของเธอ

ว่านี่ไหนบอกว่าจะไม่เซ็กซี่แล้วไง
นี่แหละค่ะเป็นภาพที่หลายคนกำลังคาใจกันอยู่

ก่อนหน้านี้แตงโมบอกเอาไว้ว่าจะไม่ทำตัวเซ็กซี่แล้ว

ก่อนหน้านี้น้องแตงโมเขาไปมีหน้าอกหน้าใจ

นี่แหละมีคนชมความเป๊ะนะ
ภาพนี้หลายคนก็ชมว่าเออเป๊ะดีหุ่นสวย

งานนี้ก็ไม่ต้องปล่อยให้สงสัยกันนานนะคะ
เพราะว่าสาวแตงโมก็โพสต์ตอบกลับแบบชัดเจนทันทีบอกว่า

ก็คือไม่ได้เดือดร้อนเงินใครให้มาซื้อไปดูนะคะ
เจตนาเนี่ยคือไม่อยากเป็นเซ็กซี่สตาร์
ไม่ใช่ไม่อยากจะเป็นคนรูปร่างดี
เก็ตเนอะ เออเหมือนแยกประเด็นกันนะ
แต่หลายคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์นะว่า

ใช่ สังเกตว่าเธอค่อนข้างที่จะแบบนิ่งขึ้น ซอฟต์ลงเยอะ ใช่ค่ะ

จบเนาะเคลียร์แล้วว่างานจ้างงดรับ

สาวก็ต้องอยากลงรูปที่เราดูดีดูสวยดูเซ็กซี่
หุ่นเธอดีด้วยไงแล้วต้องไม่รู้เหมือนกันว่า
นี่ปีชงแตงโมหรือเปล่านะ เพราะว่าเธอเนี่ยเจอเรื่องวุ่นตั้งแต่ต้นปีเลยคุณ ล่าสุดก็ถูกมิจฉาชีพต้องใช้คำว่า ก็อาจจะใช่นะดิฉันว่า ค่ะ
มิจฉาชีพขาประจำที่เธอบอกเลยว่าออกมาจากคุกแล้วก็ยังจะทำอีกแถมยังซ้ำรอยเดิมค่ะด้วยการสวมไอจีเก่าโพสต์ภาพแถมหลอกขายกระเป๋านะคะ
จนมีผู้เสียหายหลงเป็นเหยื่อ
ซึ่งแตงโมเธอยืนยันว่าเธอไม่ขอรับผิดชอบใดทั้งสิ้น
เพราะเธอเตือนแล้วนะว่านี่เป็นไอจีปลอม

ระมัดระวังไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอีก
ย้ำนะคะคุณผู้ชมไอจีที่ถูกต้องของสาวแตงโมนิดา
อันนี้เป็นของปลอมนะคะอย่าให้เขาหลอกได้นะคุณ

ซึ่งก่อนอันนี้แตงโมแจ้งความไปแล้ว

อีกแต่เดี๋ยวนี้นะมิจฉาชีพในรูปแบบของสื่อออนไลน์มันมาเยอะมากเลย
คุณแมทพิรณีก็เพิ่งโดนไปใช่ไหม

นี่แตงโมเนี่ยเจ้าเก่าขาประจำ
ไม่รู้ว่าติดใจอะไรแตงโมหรือเปล่าดิฉันสงสัยเหมือนกันนะ